ใครที่รู้สึกว่าปวดหัววิ่งเวียนมีหนี้ชีวิตมันทุกข์เหลือเกิน
เป็นหนี้แล้วมันปลดไม่หมดสักทีติดขัดอะไรอยู่ฟังทางนี้
มดดำช่วยได้นะเขาพาไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปลดหนี้โดยเฉพาะ
ไปไหว้ขอพรกันจะได้สบายใจนะฮะนั่นก็คือพญายักษราชกุมพันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมที่วัดเจดีหลวงจังหวัดเชียงใหม่พี่มดดำเนี่ยบอกเลยว่าเจอมาแล้วกับตัว